ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของของเล่นเด็กหน่อย
รถยนต์ของเล่นเป็นรถของเล่นอะรถพลาสติกอะ
ถ้าท่านจะคิดว่ามันไม่น่าจะมีอันตรายอะไร

แต่มันมีนะมีคุณหมอท่านหนึ่งโพสต์เตือนภัยเอาไว้นะครับ
เพราะว่ามีอันตรายเกิดขึ้นกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะฮะนี่ฮะนี่เป็นแกนล้อรถของเล่น
เห็นแต่ล้อสีดำใช่ไหมตัวแกนเนี่ยเห็นไหมครับ
ที่เป็นแบบนี้มันทิ้มเข้าไปในรองเท้าของเด็กนะครับ
คุณหมอธนวัฒน์คงธรรมนะครับท่านได้โพสต์ภาพเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าเนี่ยมีคุณพ่อของเด็กชายวัยหกขวบมาให้ช่วย
เพราะว่าลูกเนี่ยไปเล่นเล่นแล้วทีนี้เนี่ยจังหวะที่เล่นไปเล่นมาลูกไปเหยียบรถ
แล้วแกนล้อรถเนี่ยมันก็ทิ่มเข้าไปแบบนี้นะครับ
ก็เลยต้องฉีดยาสลบให้เด็กเลยนะครับเพราะว่าเด็กกลัวมาก
ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือด้วยการผ่าตัดทำแผลอะไรได้
เนี่ยรถแบบเนี้ย ดูรถแบบเนี้ยก็ไม่คิดว่ามันจะแบบเออเป็นอันตรายอะไรได้ ถูกต้องนะฮะ
พอไป เล่นเล่นแล้วทีเนี้ยจังหวะรถมันแตกมันพังมันเสียบเข้าไปเนี่ย
ก็ต้องพามาหาคุณหมอคุณหมอต้องฉีดยาสลบนะฮะ
แล้วต่อทีแรกกะว่าต้องผ่าตัดอะไรช่วยหรือเปล่า
ก็จังหวะโชคดีคือโดนแต่เนื้อไม่โดนกระดูกนะครับ
แล้วดึงออกได้นะครับตอนนี้เด็กก็ปลอดภัยแล้วนะ
ที่เหลือก็ล้างแผลดูอาการ คุณหมอนะฮะ
อยู่ที่โรงพยาบาลปลายจังหวัดแม่ห้องศรนะครับ
ก็เลยโพสต์เอาไว้นะครับเพื่อเตือนภัยกันนะฮะ
นี่คุณหมอนะครับคุณหมอธนวัฒน์คงธรรมนะครับ